สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ
มา มาค่ะ มาแล้วค่ะ นี่
เมื่อคืนนี้หลายคนดีใจกันนะครับ

ชนะทำไมพี่ต้องบอกออกสื่อขนาดนี้คะ

นะฮะ

รวมผลก็เป็นสามต่อสามเข้ารอบไป

เพราะมีคนแถวนี้คอยเย้ยหยันอยู่ตลอดเวลา

ไปไหนแล้วไม่รู้วันนี้ ไม่อยู่ยังไม่เข้ามา

หรือทศชตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกต.
ส่งคำร้องส่งผลให้คณะกรรมการบริหารพักทั้งหมด
ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองทั้งหมด สิบ ปีนะครับ
ซึ่งสำหรับภักดิ์ไทยรักษาชาตินะฮะมีคณะกรรมการบริหารพรรคทั้งหมด สิบสาม คนนะครับ
คุณผู้ชมครับหัวหน้าพักก็คือร้อยโทปีชาพลพงพาณิชย์
ผลที่จะตามมานะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือ
ในสนามเลือกตั้งจะไม่มีชื่อพักไทยรักษาชาติ
ลงสมัครรับเลือกตั้งแน่นอนแล้วนะครับ
สองนะฮะสสทั้งระบบแบ่งเขตที่ส่งสมัครทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเขต
เท่ากับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกคนเนี่ยนะฮะรวมถึงสสแบบบัญชีรายชื่ออีกหนึ่งร้อยแปดคน
รวมทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบแปด คน ทั้งหมดนั้นหมดสิทธิ์ลงเลือกตั้ง
ครั้งนี้ไปโดยปริยายเรียบร้อยครับ
ข้อสามฮะสิบสี่กรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติโดนตัดสิทธิ์ลงเลือกตั้งนะครับ
และข้อสี่ครับสมาชิกพักไทยรักษาชาติคนที่ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรค
ถือว่าไม่เป็นอะไรเพราะกฎหมายไม่ได้กำหนดให้โทษนั้นเป็นอย่างอื่น
แต่หมดสิทธิ์ลงเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับ
ที่แน่นะฮะอย่างที่บอกไปนะครับสิบสี่กรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติ
โดนตัดสิทธิ์เนี่ยทั้งหมดตอนนี้สิบปีนะครับคุณผู้ชมครับสิบปีนะฮะ
แต่ว่ามีท่านหนึ่งนะครับคือรองศาสตราจารย์ดรรุ่งทิพย์ พิทยาศิริ
กรรมการบริหารของพักนั้นท่านลาออกไปก่อนในวันที่ แปด กุมภาพันธ์
เพราะฉะนั้นท่านนี้ก็ถือว่าไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์นะครับ
จะมีแค่ สิบสาม ท่านเท่านั้นนะครับที่ถูกตัดสิทธิ์ไป ลองไปฟังเสียงครับ เราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดด้วยความตรงไปตรงมา อยากจะเห็นบ้านเมืองไปในทิศทางที่ดีนะครับ แล้วก็ อยากทำสิ่งดีๆให้กับบ้านเมือง มีเจตนาบ
สุทธิ์ ตลอดระยะเวลาที่เราทำพรรคการเมือง ถึงแม้ว่ามันจะไปไม่ถึง สิ่งที่เราปรารถนา แต่ผมก็ขอขอบคุณทุกๆคน นะครับ
ปัญหาของบ้านเมืองมีอีกมาก คนที่อยู่ก็ต้องทำงานไป
สำหรับผมกรรมการบริหารพรรคทุกคน
ไม่ว่าเราจะอยู่ในสถานะใดก็ตาม
เราจะทำตัวให้เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองครับ
ผมเรียนนะครับว่าเราทุกคนปรารถนาดี
กับบ้านเมือง ไม่มีใครคิดร้าย นะครับคือร้อยโทปรีชาพลพงษ์พาณิชย์เป็นหัวหน้าพรรคทสชหรือไทยรักษาชาตินะครับ ก็ได้มีการออกมากล่าวแล้วด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือนะครับ อ้าวก็ต้องดูกันต่อไปนะฮะทางท่านก็ได้บอกเอาไว้บอกว่ายังไงซะต่อให้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
การเมืองแต่ก็จะเป็นคนดีของสังคมแล้วก็จะดูแลในมุมของท่านที่จะดูแลได้ต่อไป
แต่เขาก็ยังมีสิทธิ์ที่ไปเลือกตั้งได้นะ ทั้งหมด ใช่ค่ะ
มาอีกกรณีหนึ่งนะคะเรื่องของแก๊งงานบวชนะคะ
ที่เข้าไปทำลายทรัพย์สินข้าวของ
ของโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์สรุปวันนี้ก็มีค่าเสียหาย

ในระหว่างที่มีการสอบแกดแพทย์ตอนนั้น

แก๊งงานบวชบุกเข้าไปทำลายข้าวของในโรงเรียน

โดยที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางขุนเทียน

แก่ผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมด ยี่สิบหก รายด้วยกันค่ะ
ซึ่งก็ได้แก่ร่วมกันบุกรุกสถานที่ราชการ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์และอนาจารย์
โดยสามข้อหาหลังจะพิจารณาเป็นรายบุคคล
ตามที่ได้มีการรายงานไปแล้ว

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร

ก็เปิดเผยความคืบหน้าในการดำเนินการ
เกี่ยวกับคดีดังกล่าวบอกว่า
ขณะนี้เนี่ยพนักงานสอบสวนกำลังรวบรวมหลักฐาน
เพื่อเสนออายการส่งฟ้องโดยเร็วค่ะ
เนื่องจากว่าเรื่องนี้ทางนายกรัฐมนตรี

ฝ่ายความมั่นคงได้กำชับให้ตำรวจเนี่ย

ผู้กำกับการสอนอบางขุนเทียนก็บอกว่า

หลบหนีอยู่นั้นเจ้าหน้าที่กำลัง

แต่ก็ทำได้ยากเนื่องจากว่าผู้ต้องหา
ไม่ได้ติดต่อยาดเป็นเวลานานแล้ว
โดยคาดว่าจะสามารถสรุป
สำนวนคดีให้เสร็จสิ้นภายในหนึ่งสัปดาห์

นายทีพวังคณันผู้อำนวยการ
ศูนย์เฉพาะกิจคุ้มครองและช่วยเหลือ
เด็กนักเรียนของสำนักงานคณะกรรมการ

สพนะคะก็มีการประเมิน

มัธยมวัดสิงห์อยู่ที่ประมาณ
แต่ยังไม่รวมค่าเสียหายในส่วนของการ
จัดสอบ แล้วก็ที่สถาบัน

ก็ต้องไปประเมินส่วนค่าทำขวัญ

อย่างไรนะคะอย่างไรก็ตามก็มี
รายงานบอกว่าวันที่ห้ามีนาคมที่ผ่านมาค่ะ

ที่มีนักเรียนเข้าสอบทั้งหมดเนี่ย

มีค่าใช้จ่ายที่ต้องนำมาคิดเพิ่ม
น้อยลงเพราะว่ามีนักเรียนไปขอสอบ
ใหม่เพียงแค่แปดสิบเจ็ดคนเท่านั้นเอง
เด็กหลายคนก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดีนะคะ ใช่ก็เป็นไปได้ก็อาจจะรู้สึกอย่างนั้นด้วย เป็นราวกันไป กลัวยังกลัวอยู่ ค่ะ มาอีกเรื่องนึงนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับมลภาวะในโลกของเรานี้แหละค่ะ

นะในโลกของเราเนี่ยในปี สองพันสิบแปด นะซึ่งจัดอันดับคุณภาพอากาศเมืองใหญ่ๆเนี่ย
กว่า สามพัน เมืองทั่วโลกกันเลยทีเดียว
ก็ได้ข้อมูลจากสถานีตรวจสอบอากาศของทางการแล้วก็เอกชนเนี่ย
นับหมื่นแห่งทั่วโลกเลยเพราะว่าอันดับท็อปนะสามสิบเมืองเมืองนะ
ที่มีมลพิษเนี่ยมากที่สุดนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย
นั่นก็คืออินเดียซึ่งติดอันดับมากที่สุดถึง ยี่สิบสอง เมืองด้วยกัน
ในประเทศอินเดียนะติดทั้งหมดยี่สิบสองเมืองรวมนะกรุงนิวเดลีไปด้วยนะคะ
แล้วก็ตามไปด้วยจีนปากีสถานแล้วก็บังกลาเทศซึ่งก็ติดระดับประเทศเลยนะคะ
บังกลาเทศเนี่ยนะคะครองแชมป์เมืองมลพิษมากที่สุด นะฮะ
ก็ตามด้วยปากีสถานแล้วก็อินเดียค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยนะคะเอเชียเนี่ยเขาก็ได้เป็น เอเชียใต้เนี่ย
ที่เป็นภูมิภาคที่ได้รับผลกระทบมลพิษทางอากาศมากที่สุดเนี่ยนะคะ
โดย สิบแปด เมืองเนี่ยใน ยี่สิบ อันดับแรกเนี่ยนะคะก็มีมลพิษมากสุด
เป็นเมืองที่อยู่ในอินเดีย ปากีสถานแล้วก็บังคลาเทศค่ะ
ซึ่งก็รวมไปจนถึงเอ่อเมืองลาฮอร์ของปากีสถาน แล้วก็กรุงนิวเดลีนะของอินเดียด้วย
แล้วก็กรุงทาก้าของบังคลาเทศซึ่งอยู่ในอันดับที่สิบ
แล้วก็สิบเจ็ดตามลำดับกันเลยทีเดียวค่ะ
ต้องรายงานอย่างนี้นะเขาบอกว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเนี่ยมันทำให้ได้ผลกระทบของมลพิษนะทางอากาศเนี่ยเลวร้ายลงมากเลยทีเดียว
รวมถึงย้ำด้วยว่านะการเผาไหม้เชื้อเพลิงแบบฟอสซิลนะหรือว่าซึ่งก็เป็นตัวการสำคัญเนี่ยที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยยังเป็นสาเหตุหลักของมลพิษทางอากาศอยู่
ในขณะที่หลาย ๆ เมืองเนี่ยนะฮะต้องบอกงี้เลยนะ ในประเทศจีนเนี่ยพบว่าความเข้มข้นเนี่ยนะโดยเฉลี่ยเนี่ยร้อยละ สิบสองเนี่ยจากปี หกสิบ แล้วก็ปี หกสิบเอ็ดเนี่ยคุณรู้ไหมฮะว่าในแถบใกล้เคียงไม่ว่าอินโดนีเซียเกาหลีเวียดนามไทยเนี่ยนะจีนเนี่ยลดระดับนะอากาศดีขึ้นเยอะมากแต่แถบทางเอเชียทางใต้เนี่ย
เราเจอพี่ไก่นะคะเป็นแฟนคลับข่าวใส่ไข่ค่ะทักทายนิดนึงค่ะพี่ สวัสดีค่ะ สบายกันทุกคนนะคะ โชคดีกับ Powerball Mega Million อันนี้พี่ไก่นะคะเข้าใจดีมากเลยนะคะ
พี่หนุ่มพี่มดดำพี่มาพี่รถเมย์พี่เหมียวค่ะนะคะพี่ไก่เขาจะฝาก
Mega Mega Mega Million นะคะ ถ้าเกิดได้เป็น เศรษฐีนะคะ Mega Million and Powerball.
จะได้มาเป็นเป็นเศรษฐีทุกคนนะคะ ชอบข่าวใส่ไข่ค่ะ
พี่มดดำกับพี่กัญชัยบอกพี่แองจี้มา
ก็เลยบอกเด็กไปดูที่มีคนชื่อแองจี้ไหมมึงอะ
พี่ถึงครับพี่เบบี้นะคะ อยู่ที่วอชิงตันดีซีมาสิบสิบกี่ปีครับพี่

ดูทุกวันตื่นมาก็ดูดูก่อนมาทำงาน คิดว่าคุณคุณมดดำเป็นคนดีไหมคะ ตามนั้นละค่ะ

สงสารหนูไหมคะที่นู่นหนูชอบโดนด่าตลอดเลย

ชอบน้องมายูไหม ดูตลอดเหมือนกัน ดูรายการมายูตลอด ฝากความคิดถึงอะไรถึง
ก็ชอบรายการข่าวใส่ไข่พิธีกรทุกคนนะคะ

หนูรอดูเลยว่าหนูจะถูกเลขอย่างที่พี่เขาว่าหรือเปล่า
ตกลงแล้วเราจะเลือกกันเองใช่ไหมเราต้องเลือก

คณะนี่เลยทั้งตึกเลย สามพันบาท คนละลึงไงสลึง
ช่วงหน้าคุณผู้ชมฝนประหลาดตกอยู่จุดเดียวอะ
บางทีเราเคยเห็นนะแต่เราก็ไม่เคยเห็นแบบนี้
วันมันตกอยู่ตรงนั้นจุดเดียวเลย
จริงชาวบ้านเขาเชื่อกันว่า อืมเดี๋ยวกลับมา
สนับสนุนโดย พาเลส ข้นหวานรสสตรอเบอรี่

พาเลสเติมรสชาติใหม่ๆให้ชีวิต

ตอนนี้ก็บอกว่ากลายเป็นประเด็นทางโลกสังคมออนไลน์มากเลย
โลกโซเชียลมีการถกเถียงกันว่า
หลังจากที่มีสมาชิกของเว็บพันทิพย์ท่านหนึ่ง
ไปตั้งกระทู้สอบถามตั้งหัวข้อบอกว่า
ผู้ชายที่พกเงินในกระเป๋าสตางค์ไม่ถึงห้าร้อยบาท
แสดงถึงคนไม่มีความมั่นคงในชีวิตหรือเปล่าคะ
เป็นคำถามพร้อมกับบอกรายละเอียดเพิ่มเติม
บอกว่าปกติเนี่ยผู้หญิงก็พกเงินสดติดตัวประมาณ สองพัน บาทนะ

แต่มาเจอผู้ชายที่พกเงินแค่สองร้อยถึงสามร้อยบาท
ถ้ามาจีบเนี่ยคงไม่คุยด้วยแน่เลย

กลายเป็นกระแสแบบโอ๊ย

มันมีหลายกระแสมากพี่มีเยอะมากอะ

หนุ่มส่วนใหญ่จะออกมาแสดงความคิดเห็นไปต่างนานา

ยุคนี้เป็นสังคมไร้เงินสดแล้ว
มันไม่จำเป็นต้องกดเงินสดมาถือเอาไว้เป็นจำนวนมาก
ขณะที่คนอีกส่วนหนึ่งกลับมองบอกว่า
คบหาดูใจกับคนที่วงเงิน

เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่น่าจะอยู่ได้ยืนยาว
แม้ว่าบางคนอาจจะมีเงินสดอยู่น้อย
แต่เขาอาจจะมีวงเงินบัตรเครดิตที่เยอะก็ได้

ก็อาจจะมีเยอะมากกว่าที่คุณคิดก็ได้
นอกจากนี้ก็ยังมีบางคนบอกถึงวิถีชีวิตส่วนตัว
เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องพกเงินสด
บางคนเขาอาจจะใช้แบบมีเงินเยอะอยู่แล้ว
แต่ใช้บัตรเครดิตหรือว่าใช้แบบการแบบสังคม

ถูกต้องล่าสุดมีคนตั้งกระทู้ตอนนี้

แต่ไม่ไหวค่ะเพราะว่ามีการถูกแชร์ไปในโลกโซเชียล

ไปกันหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็เป็นกระแสที่เขากำลังพูดกัน

มีประเด็นแล้วก็ข้อถกเถียงเรื่องที่บอกว่า
คำถามระหว่างว่าความรักกับเงินตรา

พี่มีวันหนึ่งวันที่แปดสิบบาทบางวันไม่มีตังค์เลยด้วย
นี่ไงเห็นไหม ซึ่งจริงการไม่พกเงินเยอะๆเพราะอะไรจริงนี่เรื่องจริง

อย่างนั้นแล้วถ้าสมมุติเกิด ไม่เพราะกองขอตังกองถ่ายกินไง กองถ่ายก็มีให้กินอยู่แล้ว
เขาก็กินที่นั่นอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดไม่ได้เป็นคนในวงการแล้วเป็นแบบคนที่ทำงานปกติทำงานทั่ว
ปกติ ก็ไม่แปลกใช่ไหม ก็ไม่เห็นจะแปลกอะ
ไปมองว่าคนนั้นชั้นต่ำคนนี้ชั้นสูงระดับลงระดับระดับล่างเลย
ผมว่าไปคิดนี้มันไม่ใช่หรอก
แล้วควรจะพกกันคนละกี่บาท
มันก็ตอบยากบางวันใช้ไปเอาลืมกดมาก็มี
บางทีก็ไม่ได้พกไว้ผู้หญิงก็เป็นเถอะเอาถ้าถามหนูนะ
ไม่ได้พกแบบไม่ได้พกขนาดสองพันบาททุกวันหรอก
บางวันมีอยู่ไม่ถึงห้าร้อยก็มีบางวัน
ก็แล้วแต่ แต่จริงๆอะเมื่อก่อนเคยพกตังค์ไว้เยอะเหมือนกันนะติดอยู่ในตัวแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ย

ก็ไปกองถ่ายทำงานนี่แหละ เออ แล้วหาย
แล้วก็หายไปแต่ว่ามันก็ดีนะมันยังทิ้งเงินเอาไว้ประมาณ

ไปทำอะไรมา ไปทำ แป๊บนี่ทำยังไงแบบ

หรือว่าหรือว่าคุณแม่ทาลิปสติกให้มันแบบ ให้มันเบิร์นนิดนึงอย่างนี้ไหม เออหนูก็คิดเหมือนพี่แต่ไม่ได้ถาม ให้ สังเกตอะไรฉัน ใช่ไหมล่ะหรือโดนจูบมา

แต่ว่าถ้าสมมุติว่าวันไหนที่เราจะต้องไป
ที่ที่เรามีงานเลี้ยงหรืออะไร

วันนี้ฉันก็มีแต่ข่าวเกี่ยวกับมลพิษบนโลก

อันนี้เป็นซากขยะลอยทะเล
ก็ต้องบอกว่ากลายเป็นภัยคุกคามที่ทั่วโลก

ที่เล็กจิ๋วมากเลยนะจนไม่อาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านี่แหละ
ได้กระจายไปทั่วมหาสมุทรนะจนเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตทางทะเล
ตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่เลยซึ่งเชื่อว่าส่งผลกระทบมาสู่มนุษย์ในอนาคตด้วยนะคะ
จะบอกให้มันเป็นระบบนิเวศคุณเข้าใจคำนี้ใช่ไหม
เขาก็รวมถึงองค์การวิจัยวิทยาศาสตร์และก็อุตสาหกรรมแห่งเครือจักรพบ
เขาก็ได้เข้าไปศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาณหรือว่าชนิดของเศษซากขยะเนี่ยนะคะ
ที่เกี่ยวกับ การตายของนกทะเลนะซึ่งก็พบว่าสาเหตุการตายอันดับต้นๆเนี่ยของนกทะเล
นั่นก็คือการอุดตันของทางเดินอาหาร ตามด้วยการติดเชื้อ
หรือมีภาวะแทรกซ้อนอื่นที่เกิดจากสิ่งกีดขวางในทางเดินอาหาร
มันก็เลยทำให้พวกมันมีโอกาสที่ตายเพิ่มขึ้นจากเดิม ยี่สิบ
ตอนนี้เนี่ยปลาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคุณ
ผลการวิจัยเขาพบอย่างนี้ค่ะ
พลาสติกที่มันทำมาจากซากพลาสติกอ่อนเนี่ยอย่างเช่นบอลลูน
ก็มีส่วนต่อการตายของนกทะเล
แล้วก็พลาสติกอ่อนมีแนวโน้มจะถูกอัดแน่น

พอนี้พอมันกลายเป็นก้อนก็เลยเป็นตัวกีดกั้นเนี่ย

ซึ่งก็เรียกว่าร้ายแรงมากเลยนะ
สำหรับพวกนกทะเลต่างเลยทีเดียว

เมื่อกี้มีคนส่งเข้ามาด้วยนะ เมื่อกี้เขาบอกว่า ว่า
สามีเขาว่าพกแค่วันละร้อยสองร้อยเอง

คือเมียให้สามีพกแค่วันละร้อยสองร้อย

เออ ใช่ วันนี้ฉันก็แบบว่าผมฉันยาวมากฉันก็พยายามไปตัดก็ไป ทำงาน
ไม่มีเวลาเลยหมดแต่ไป

นะห้ามทักไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

มีฝนประหลาดคุณผู้ชมครับคือฝนที่ธรรมดา

แต่อันนี้ตกอยู่ที่เดียวสมมุติตกตรงโต๊ะเนี่ยก็จะตกอยู่อย่างเงี้ยสามวัน

ได้รับแจ้งจากนายอเนนชา
นะฮะอเนนชาเนี่ยนะฮะศรีพยอมไพร
เป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่หมู่แปด
ตำบลเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสนนะครับ
บอกว่าเกิดปรากฏการณ์ประหลาดขึ้นบริเวณบ้านหลังหนึ่ง
ไปพบว่ามีหยดน้ำเนี่ยตกมาจากฟากฟ้า

บางช่วงเป็นละอองน้ำ
แต่เกิดขึ้นแค่เฉพาะจุดเท่านั้นนะครับ
ปรากฏการณ์เกิดต่อเนื่องทั้งกลางวันกลางคืนมาหลายวัน
ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ระแวกใกล้เคียงเนี่ยนะฮะ
เดินทางไปชมแล้วก็เอาภาชนะ
ไปรองรับน้ำเอาไปดื่มตามความเชื่อ
ผู้สื่อข่าวเดินทางไปตรวจสอบที่บ้านหลังดังกล่าวนะครับ
พบว่ามีชายชาวบ้านอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คน

กำลังส่องไฟหาที่มาของทั้งเม็ดฝน
แล้วก็ละอองน้ำที่หยดลงมาจากต้นสตอหน้าบ้านของนายอรุณ

เพื่อนำน้ำนั้นไปพิสูจน์
เอาไปดูเอาไปกินว่าอย่างนั้น

บางส่วนก็ได้มีการจุดทูปเทียนบูชา
ขอน้ำที่ตกลงมาบอกให้เป็นลางดี

บอกว่าปกติแล้วนางจิบเนี่ยเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง
ลูกหลานเนี่ยไปลองเอาน้ำฝนเนี่ยนะฮะ
เอามาให้ดื่ม สามช้อนโต๊ะ อืม แล้ว

เขาบอกนางจิบเนี่ยนะลุกขึ้นมานั่งเลย

แล้วก็ขอให้ลูกหลานนั้นพาไปดูปรากฏการณ์ฝนตก

กลายเป็นเสียงร่ำลือไปทั่วพื้นที่นะฮะ
ดูสิแปดสิบหกนอนติดเตียงนะ
ดื่มไปสามช้อนโต๊ะปุ๊บลุกขึ้นมาเลย
ทางด้านนายอรุณนะครับที่เป็นเจ้าของบ้านก็เปิดเผยต่อฮะ

มันเป็นหยดน้ำคล้ายเม็ดฝนฮะ

สังเกตว่าจะตกลงมาจากต้นสตอที่ปลูกไว้สามสิบปีก่อน
บางช่วงเป็นเม็ดฝนสลับกับละอองน้ำในบางครั้ง

เกิดขึ้นต่อเนื่องมาตั้งแต่วันที่สามมีนาคมที่ผ่านมา
ทำให้พื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะฮะ

กินพื้นที่ประมาณห้าเมตร
คือกว้างอยู่นะประมาณห้าเมตรนะฮะ
บรรดาเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงก็ชวนกันมาดูปรากฏการณ์ประหลาดดังกล่าวนะฮะ
พร้อมทั้งช่วยกันค้นหาที่มาของน้ำ
ขณะที่บางคนคิดว่าต้นไม้เนี่ยอาจจะผลัดน้ำออกมาจากทางใบ
แต่เท่าที่ตรวจสอบแล้วก็ไม่แน่ชัดนะฮะของแหล่งที่มาของน้ำ
ทำให้เม็ดฝนนั้นยังตกต่อเนื่องมาหลายวันยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดด้วยซ้ำไป

บางคนบอกว่าตกมาจากฟากฟ้านี่นะฮะ
นายเนรชาศรีพยอมภัยอดีตผู้ใหญ่บ้านเขากล่าวด้วยนะครับ
บอกว่าปกติแล้วก็ไม่ได้เชื่องมงายอะไร
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันผิดปกติจริง
ชาวบ้านพยายามค้นหาที่มาของหยดน้ำเหล่านี้
แต่ยังไงก็หาข้อสรุปกันไม่ได้

บางรายที่มีความเชื่อว่าเป็นน้ำที่สามารถใช้รักษาโรคได้

ไปตรวจสอบหน่อยแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้น
อยากรู้เหลือเกินว่า น้ำที่ตกลงมานั้น นั่นน่ะดิ
มันเป็นคุณหรือเป็นโทษมันอันตรายหรือเปล่านะครับ
จะได้มีการกระจายข่าวกันต่อไป
เพราะว่าบางคนตักไปกินไปดื่มอะไรแบบนี้เนาะ

แต่แสดงว่าลมมันไม่พัดเลยเหรอนี่มันไม่ไปไหน

สาม สาม วันอะ อันนี้ ขอโทษนะใครอยู่
ใครรู้เรื่องนี้ช่วยช่วยไลน์เข้ามาหน่อย

อยู่ที่ตะบนเขาชัยสนอำเภอเขาชัยสน

เขาชัยสนอยู่ จังหวัดอะไรนะคะคุณผู้ชม
เนี่ยนะฮะในข้อมูลเขาไม่ได้บอกมา
เดี๋ยวเราจะลองเช็คดูแล้วกันคุณผู้ชมท่านไหนทราบบอกมาหน่อย
หรือใครรู้เรื่องนี้บอกมาหน่อยนะครับว่ารักษณะมันเป็นยังไง
แล้วเขาบอกว่านางจิบแปดสิบหกปีเนี่ยนะฮะผู้ป่วยติดเตียง

แล้วเดินไปขอให้เดินไปดูพาเดินไปดูที่ที่น้ำฝนตกเนี่ยเป็นไปได้เหรอ นะฮะอันนี้ต้อง
ต้องต้องฟังหูไว้หูนะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงทั้งหมดก็ได้
ถูกต้อง นี่เลย นะ
เห็นอินสตาแกรมของคุณกุ๊บกิ๊บคุณบี้เขาไปฉลองครบรอบสามปี
สวีทกันซะขนาด ไฟลุกตาเลยแหละ แน่นอนฮะ คือ
เรียกว่าช่วงนี้เนี่ยนะครับหลายคนเนี่ยนะเขาใส่ใจสุขภาพกันมาก
เดี๋ยวเบรกก่อนดีไหม ไปช่วงหน้าดีกว่าเดี๋ยวเรามาเล่าเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเป็นยังไงเราเบรกก่อน

โอเคเดี๋ยวกลับมา เดี๋ยวก็มาเล่าอีกทีนึง
อะไปดูกุ๊บกิ๊บกับบี้
ซึ่งเขาแต่งงานกันมาแล้ว

ซึ่งเขาก็เลยไปฉลองนะฮะ
ไปที่ทะเลกันนะคะพร้อมโพสต์ภาพ
หนีขอบคุณค่ะ โอ้โห น่า อืม

พอมีแคปชั่นด้วยนะคะว่า

นอกจากคำว่ารักและขอบคุณ

เขาก็โพสต์ภาพสุดสวีทเนี่ยนะครับ
พร้อมมีแคปชั่นอันนี้มาด้วยเลย

หวังว่าแฟนก็คงจะได้แบบว่า

ไม่เคลื่อนไหวเรื่องหัวใจมาแวบนึงแล้ว

ธนานันต์หลังจากที่ฝ่ายชายก็ไปเคลียร์
สถานะของตัวเองอย่าขาดจากอดีตภรรยาเป็นที่เรียบร้อย

ถูกค่ะแล้วทางด้านคุณจ๋าเองก็ออกมาเปิดใจเมื่อปลายปีที่แล้ว
บอกว่าให้โอกาสฝ่ายชายได้พิสูจน์ตัวเอง
พร้อมกับต่างคนต่างก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปนั่นเองนะคะ
ล่าสุดไปเจอคุณจ๋าก็เลยไม่พลาดที่จะอัปเดตถึงเรื่องนี้กันนะคะ
คุณจ๋าบอกว่าตอนนี้ชีวิตทุกด้านจ๋ามีความสุขดีค่ะ
และจ๋ายังใช้เอเนอร์จี้ของตัวเองไป
พอเป็นความรักก็เหมือนกันจ๋าก็อยากให้ถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ด้วยกัน
หรืออยากที่จะอยู่ด้วยกันไปยาวก็ขอให้มันเป็นพลังบวก
จ๋าก็ยินดีที่จะให้อยู่กันไป

แล้วคราวนี้พอจ๋าผ่านอะไรมาเยอะเราโตขึ้นเยอะแล้ว
เราเลยรู้สึกว่าอนาคตมันคือสิ่งที่เราสร้างเอง
มันคือตัวเรา เพราะว่าวันหนึ่งถ้าเรามีอีกคนนึงอยู่ด้วย
มันก็เท่ากับเรามีอนาคตเขาก็มีอนาคต
โอเคเราก็เอาอนาคตของเรามาอยู่ด้วยกัน
แต่ถ้าเกิดว่าเราสองคนสร้างอนาคตไม่ได้
เรามัวไปหวังว่าเฮ้ยเราไปอยู่กับคนนี้เถอะ
แล้วเราจะมีอนาคต แล้วถ้าวันหนึ่งไม่ได้อยู่ล่ะ
ก็เท่ากับตัวเองไม่มีอนาคต
จากก็เลยมองว่าเฮ้ยเราก็ทำเขาก็ทำแล้วถ้ามันโอเคก็ได้อยู่

แม่จ๋าเวลาเขาให้สัมภาษณ์เขาก็ไปเรื่อยเปื่อยอะไรของเขา

มันทำให้คนแบบว่าไปสัมภาษณ์แล้วงง

เมื่อกี้ก็เรื่องของฝนที่ตกลงมา

ต้นอะไรนะต้นอะไรนั่นน่ะนะครับ
ที่เขาชัยสน ต้นอะไรนะ จังหวัดพัทลุง อยู่พัทลุงนะ
ต้นสตอบอกใต้ต้นสตออยู่พัทธลุงนะฮะ
บ้านพ่อผมเลยนะพัทลุง ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีข้อมูล อ๋อเหรอ
มาแล้วนะฮะเขาบอกว่าที่ตกลงมาเนี่ยมันเป็นน้ำเนี่ยมาจากจักรจันทร์ โอ้แต่มันจักรจันทร์ในจำนวน เยอะขนาดนั้นเลย น้ำลงมา นะฮะ
แสดงว่าเป็นฝูงอะนะจักรจันทร์ต้องเป็นฝูง เข้าใจแล้ว ครับผม เอ้าไปช่วงนี้อย่างที่บอกไป
นะฮะหลายคนหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้น

ใช่ค่ะวันนี้เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์มาแนะนำเลยนะคะ
ซึ่งก็เป็นอาวุธลับผิวสวยนะคะ
ของซุปตาอ้ำพัชราภาที่เพิ่งเปิดตัวไปในหนังโฆษณา
ดูสิคะว่าสดใสมีออร่าขนาดไหน
สมก็เป็นซุปตาเบอร์หนึ่งจริงเลย

เขาเรียกว่าเป็นซีรั่มบำรุงผิวที่ใช้
เป็นขั้นตอนแรกในการบำรุงนะคะ

เป็นสถาบันที่ได้รับการยอมรับในระดับสากลเลย
ที่สามารถมอบความชุ่มชื้นให้คงอยู่กับผิวได้อย่างดี
ช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยทำให้ผิวรู้สึกกระชับ
ดูเรียบเนียนแล้วก็กระจ่างใสด้วย
วิธีการเริ่มต้นดูแลผิวก็ง่ายแสนง่ายนะครับ
เพียงหยดเพื่อบำรุงเป็นขั้นตอนแรก
ก่อนทาครีมบำรุงตัวอื่น
ทำแบบนี้ทุกวันทั้งเช้าแล้วก็เย็นนะฮะ
เนื้อเซรั่มเนี่ยก็เข้มข้นแต่ว่าบางเบา
จะซึมซาบเร็วมากนะครับคุณผู้ชมครับ
และยังทำหน้าที่ผลักครีมบำรุงผิวตัวอื่นให้สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่

เนี่ยนะฮะหลังใช้เพียงครั้งแรกนะฮะจะรู้สึกเลยเลยว่า
ผิวหน้านั้นเนียนนุ่มและดูกระจ่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เนื้อเซรั่มเองนะครับก็ซึมลึก ไม่เป็น คราบ ผู้ชาย ใช้ได้ผู้หญิงใช้ดีนะครับไม่รบกวนการแต่งหน้าสาวๆที่ชอบใช้หรือว่าชอบให้ผิวเรียบเนียนเนี่ยนะครับแต่งหน้าและติดทนเนียนไปกับผิวเนี่ยช่วยให้ผิวด เออ ซึมซึมเร็วด้วย ดี งาม
พลาดไม่ได้เลยนะฮะอันนี้นะครับของดีไม่ต้องพูดเยอะนะครับ
จริง มันดูแบบผิวดูฉ่ำน้ำดีจังเลยอะ
ดูดีเนอะ นี่ไง ใช่ ดี
ใส่ลงไปแล้วแบบว่าดูชัด ครับ หอมด้วยค่ะ
กลิ่นไม่ได้รุนแรง ใช่ใช่กำลังดีหอมเลย
ทำไมฮะหรือยังไง แหมคุณแม่คุณแม่
คุณแม่ไม่ดูข่าวต่อไปเลยนะคะ
เราดูว่าอ๋อกิฟลีนส่งมาให้เรา
เราจะได้เอาไปลองใช้ที่บ้านเราด้วยนะคะ
ช่วงหน้านะครับก็ยินดีกับแก้วแล้วนะฮะ
เปิดตัว รัก ใหม่เขาเปิดตัวไปสักพักแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่ ใช่ใช่
ใช่แต่นี่ปองป้องป้องนวัดเขาออกมาพูดยินดี
นี่ไงพอมีข่าวอย่างนี้ก็ต้องกลับไปถามคนเดิมเนี่ย
เบื่อจัง
ตายมาเลยทันทีขอบคุณมากเลยทีเดียว
พี่หนุ่มก็เอาไปทาหน้าของพี่หนุ่มเลยนี่นะคะ
เราก็จะเอาไปลองใช้กันขอบคุณมากนะคะ
เอาละครับจินตลาอัดคลิปเต้นฟ้าผ่าเปรี้ยง
การันตีความแซ่บในวัย สี่สิบเก้า ปี
แม่ก็คือแม่นะฮะ
เป็นอีกหนึ่งศิลปินคุณภาพนะครับ
ที่สร้างสรรค์ผลงานคู่กับคนไทยมานาน
สำหรับนักร้องเสียงเอกลักษณ์อย่างคุณจินตลาภูลาภนี่ นั่น
เต้นยังเป๊ะปังมากดูสิ

สิหุ่นแบบ นี่นะครับ
ถือเป็นวันคล้ายวันเกิดอายุ สี่สิบเก้า ปีของจินตลา
เจ้าตัวก็ได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอเต้นเพลงฟ้าห้องบึ้ม
เป็นคนที่เต้นแล้วน่ารักอะดูแล้วเพลินอะ นี่นะฮะ

งานนี้มีแฟนกลืนน้ำลายเอื้อกใหญ่เลยนะฮะ
เพราะว่าเต้นแรงได้ดีไม่มีตกจริงนี่นะฮะ
โยกซ้ายเด้งทีขวาทีเด้งหน้าเด้งหลังนี่นะฮะ
แต่รูปนี้ดูแบบเนี่ยน้องฉัตรแต่งซะเด็กมากเลย ใช่แต่แต่เพลงก็ออกมาคล้ายๆกับเพลงเต่างอยเลยอะ เออทำนองเดียวกันเลย กับเต่างอยเออคล้ายๆกัน ตึงเป็น สไตล์พี่จินอะเนาะอืมดีดีดีค่ะน่ารัก อ้าวคุณแม่คุณป้องหน่อยสิ ใครอะ หมายถึงพี่ นะฮะ เขามีแฟนไหม เขาเขามีแฟนไหม ใคร
ไม่รู้อะ
เขาไม่ค่อยมีข่าวเรื่องแบบนี้ ใช่ปะ เออ เอามาเรื่องนี้ดีกว่าคนนี้มีข่าวบ่อยมาก ไม่มี เลยอะไม่ ค่อยได้ยินเลยอะ
น้องแก้ว เปิดตัวอีกแล้ว น้องแก้วก็เป็นแฟนกับโทนี่
เป็นปั๊บเปิดตัวปุ๊บทันทีเลยก็เปิดมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
อันนี้เราก็เลยจะต้องไปแบบว่าสาระนิดนึง สาระสาระไง อืมสาระอะไรคะ สร้างสร้าง
เมื่อเห็นน้องแก้วเขาเปิดตัวกับโทนี่อย่างเรียบร้อยนะ ก็ถามว่า ทราบมาก
ทราบข่าวใช่ไหมว่าน้องแก้วเขาเปิดตัวความรักครั้งใหม่แล้ว
ก็ต้องรู้ดิอยู่เมืองไทยใช่ไหมป้องเขาบอกอย่างนี้เป็นปกติแล้วครับ
เวลามีแฟนทุกครั้งน้องเขาก็เปิดตัวชัดเจนตลอด นี่ เราก็ยินดีด้วยนะครับ
ทุกครั้งที่น้องเขามีความสุขนะคะเราก็เลิกกันไปตั้งนานแล้วนะทุกวันนี้ก็เป็นพี่น้องกัน
มีอะไรก็ยังช่วยเหลือกันอยู่นี่เขายังช่วยเหลือให้ผมอยู่บ้างเหมือนกันนะ
ช่วยอะไรยะป้องนี่ ถามต่อ ได้มีโอกาสแซวเขาบ้างไหมก็มีบ้างครับ
แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านะฮะเพราะว่าแค่รู้จักกันทั้งคู่แหละ
ประเด็นก็คืออยากให้น้องเขามีความสุขเท่านั้นเองก็ไม่อยากจะให้เขาเสียใจ
เหมือนอย่างที่เสียใจจากเราใช่ไหมป้องอะไม่ใช่ นักข่าวไปถามอย่างนี้เหรอ
งั้น คุณพูดเองแล้ว คุณนี่จริงๆเลย เอาไม่ใช่ นักข่าวก็ไม่ได้ถามพี่ม้า หนูก็นึกว่านักข่าวถามคำนี้
โถ นั่นน่ะสิงงเลยเนี่ย กลับมาก็จะสร้างเรื่องทันที
อะไรยังไง คิดว่าคู่นี้เขาน่ารักหรือเปล่า
จริงผมก็ไม่ใช่แบบเรื่องของผมอะเนาะไม่ใช่เรื่องของเรา
เขามีความสุขก็มีความสุขขอให้มีความสุขทั้งคู่
เนี่ยเขาบอกอย่างนี้งั้นคนจะมองว่าแก้วเขาเปิดตัวแรงไปไหมอืม
ไม่ทราบครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยก็อยู่ที่ตัวน้องฮะ
อยู่ที่คู่ของเขาก็เราไม่มีความคิดเห็น

อันนี้นักข่าวถามพี่ป้องจริง
ไม่ใช่ฉันถาม เพราะฉะนั้นถามฉันจะโมโหว่า โอเค
ทำไมสามีฉันไปวุ่นวายอะไรด้วยนะ
บอกว่าถ้ามีก็เปิดอยู่แล้วป้องเขาบอกนะ
ยุคนี้ถ้ามีนะแหมผมก็อายุขนาดนี้แล้วใช่ไหม

อยากจะบอกนะถ้ามีเนี่ยบอกแน่นอน
อยากเปิดอยากให้ทุกคนรู้
ไม่อยากปิดปิดเลิกเปิดเปิดเลิกอะไรก็ไม่เอา
โตแล้วครับรับรองถ้ามีบอกเลย

อีกหนึ่งคนคุณตั๊กมยุราบอกเลยว่าปัจจุบันนี้

แต่ล่าสุดที่ได้เห็นคือเปิดผมมา
เพราะว่าปกติพี่ตั๊กไว้ผมม้าเหมือนคุณแม่ตลอด

พอเขาเห็นฉันเปิดเขาก็เปิดบ้าง เขาว่าไงเนี่ยเนี่ยเปิด

จะชินใช่ไหมคะ ชินมันไม่ค่อยกล้า

ก็ทำอะไรไม่ได้จริงสำหรับเรื่องของการเวลานะคะ
ทุกวันนี้ยังสวยเป๊ะไม่เคยเปลี่ยนแปลง

หลายคนอิจฉามากจริงเรื่องของเส้น
ผมทรงผมที่เราแบบคุ้นชิน
ทรงหน้าม้าแล้วผมยาวตรง
สวยไม่เคยทำสีผมเลยอย่างนี้นะคะ
ใช่ไงแต่หมายถึงว่าแบบไม่ได้ทำแบบสีอ่อนอย่างนี้

ฉันนี่ฉันก็ทำสีดำ ใช่ล่าสุดก็เลยบอกเนี่ย
เปิดหน้าผากบอกลาผมหน้าม้าชั่วคราว

ออกกำลังกายว่ายน้ำสักนิดนึงอย่างนี้นะคะ

สมกับฉายาสาวสองพันปีมากคนนี้
ได้เลยอะเนาะ คนที่ไว้ผมหน้าม้ามานานๆมากมันอย่างดิฉันเนี่ย เวลามันจะ
เธอนึกออกไหมตอนที่ฉันกล้า

ตั๊กนะเขาก็แบบว่าโทรมา
หลุดออกไปได้ยังไงพี่หลุดออกไปได้ยังไง

คนที่มีผมม้าเนี่ยก็จะมีถ้าที่จำ
ได้นะฮะที่บอกว่าเป็นเอกลักษณ์เลยคือคุณมายุราพี่ม้าและคุณแก้วพิรดี สามคน
ใช่ อย่างนี้คุณจินตลา แล้วตอนนี้พี่แก้วยังไว้

แล้วก็ทุกคนก็ต้องมีโลกับอีไดไอ้แปลงแปลงกลมใหญ่ๆ
แต่งหน้าแต่งตาอะไรเสร็จเมื่อพอเนี่ยก็ค่อยเอาออกมา

โอ้เนี่ยน้องถามหน่อยสิเห็นพี่หนิงเป็นอะไรอะพี่
เป็นไรอะ ก็เนี่ยฮะเขามีข่าวล่าสุดมานะครับ
บอกว่าตอนนี้เนี่ยอาการคุณหนิงก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะฮะ
อาการนั้นเริ่มหนักขึ้นเรื่อยเขาว่าอย่างนั้น
หลังจากที่ดาราดังนะฮะคุณหนิงปณิตาต้องวูบแรงนะครับ
ล้มหนักคาบ้าน จนต้องรีบหามเข้าโรงพยาบาลไปแล้วนะ
เพราะว่าเครียดผสมกับได้รับรู้เรื่องราว
เขาบอกเซ็นเซอร์อะไรที่ทำให้จิตเนี่ยใจนี่เพลียแรงนะฮะ
ต้องท้อแท้หนักเลยทำให้ต้องวูบหนักไปนะครับคุณผู้ชมครับ
เพื่อนสาวคนสนิทสุดอีกคนนึงของคุณหนิงให้สัมภาษณ์

บอกว่าเพิ่งไปเยี่ยมหนิงมาตอนนี้ขยับตัวไม่ค่อยได้
ด้านหลังเริ่มมีแผลกดทับแล้วเพราะว่านอนนาน
ปัสสาวะไม่ออกต้องนั่งนานมากนะฮะ
ไม่พูดคุยด้วยให้ผ่อนคลาย
บอกไปพูดคุยด้วยให้ผ่อนคลายนะถึงจะปัสสาวะออกมาได้
คือเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบแล้วก็ต้องกินยาถ่าย
เพราะที่ผ่านมาหลายวันไม่ได้ถ่ายเลย
ส่วนขาต้องเริ่มทำกายภาพแล้ว
เอาเหรอนี่นิ่งไปนานแล้ว ก็เลยต้องทำกายภาพ เขาบอกว่า
ชาวมีชาวเมาส์เนี่ยหลายคนเริ่มสงสัยคาใจ

เขาบอกว่าป่วยหนักจริงหรือไม่บอกไม่ต้องห่วงนะ
เรากับนักจับผิดอะไรเนี่ยไม่ต้องห่วง

เรายังเอ๊ะเลยว่าป่วยหนักจริงหรือเปล่า
แต่พอไปเห็นสภาพจริงแล้วหนิงป่วยหนักจริง
หนักจริงคือลุกไม่ขึ้นเลย

ต้องให้พยาบาลมาคอยประคองอยู่ตลอดเวลา
ดูจากอาการแล้วหมอบอกเองน่าจะหยุดพักนาน

อยากหายไวจะได้กลับไปทำงานต่อ
ที่สำคัญหนิงเครียดเรื่องวงเล็บเซ็นเซอร์
วงเล็บเซ็นเซอร์เนี่ยคนก็อยากมีสาระกันหมดเลยตอนนี้ ในไทยรัฐอ่าน
เดี๋ยวลองอ่านดูเนาะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ